ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมร้อนแบบนี้อย่างที่บอกไป

ไปทานน้ำแข็งบิงซู

ก็คือน้ำแข็งใสหรือว่าน้ำแข็งขูดนี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าร้านนี้เป็นตำนานของร้านน้ำแข็งใส
เก่าแก่มากกว่าหกสิบปีแล้วก็ชื่นชอบกันแบบทุกเพศทุกวัย
เครื่องแน่นเครื่องเยอะรสชาติอร่อย
ติดตามได้กับคุณอุบลรัฐนวมเนียมค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสงขลาจ้า

วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาเดินตลาดที่อำเภอคูเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ

แต่ฝนจะมาตามหาน้ำแข็งขูด
ซึ่งถือว่าน้ำแข็งขูดที่นี่มีชื่อมากๆ
ใครมาที่นี่แล้วไม่ได้ทานน้ำแข็งขูด ถือว่ามาไม่ถึงตลาดนัดควนเนียง
แต่น้ำแข็งขูดเจ้าดังนั้นจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราตามหาพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ
ระหว่างตามหาน้ำแข็งขูดจะเห็นว่าภายในตลาดนัดแห่งนี้
เป็นตลาดสดที่ขายอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่
เนื่องจากอยู่ใกล้ทะเลปากบางนั่นเองค่ะ
เดินอยู่ก็ทักทายสอบถามพ่อค้าแม่ค้าไปเรื่อย
จนเจอน้ำแข็งขูดเจ้าดัง ซึ่งเจ้าของร้านก็คือ
คุณสุรีรัตน์เซยี่ หรือยายเงี้ยวนั่นเองค่ะ
หลังจากเจอแล้วนะคะก็ได้พูดคุยกับคุณยายเงี้ยว
คุณยายเล่าให้ฟังว่าขายน้ำแข็งขูดที่นี่มานานเกือบ หกสิบ ปีแล้ว
เนื่องจากเป็นอาชีพของพ่อแม่และตัวเองก็ช่วยแม่ขายตั้งแต่เด็ก
จึงสืบทอดการขายน้ำแข็งขูดมาจนถึงปัจจุบัน
พ่อแม่เราแต่สมัยก่อนมันยากจนก็มาจากเมืองจีนนู่น
ทีนี้พ่อแม่มาตัดยาง ตัดยางเสร็จแล้วเขาก็
คิดว่ามาขายของเขาก็ว่าให้มาขายน้ำแข็งใส
ก็ขายมาจนบัดนี้แต่ก่อนขายถ้วยสองสลึง
พอตอนหลังบาทหนึ่งบาทนึงก็ขึ้นสองบาท
บาทแล้วขึ้นสามบาทสามบาทขึ้นห้าบาท
บาทแล้วก็เจ็ดบาทเจ็ดบาทแล้วก็สิบบาท

ห้า แค่นี้เอง
สำหรับเคล็ดลับความอร่อยคุณยายบอกว่า
ไม่ได้มีเคล็ดลับพิเศษอะไร
ก็ทำเหมือนกับที่คุณแม่เคยทำมาสมัยก่อน

คือมีเฉาก๊วยถั่วต้มลูกชิดถั่วลิสงคั่ว
และลอดช่องสิงคโปร์ที่ทำเอง
เนื่องจากเส้นจะเล็กอร่อยกว่าที่มีขายตามท้องตลาด
จึงเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
นอกจากนั้นการขูดน้ำแข็ง
ก็ยังใช้กบน้ำแข็งในการขูด
ถือว่าหาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน
เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่

เพื่อความสะดวกนั่นเองค่ะ
คนบอกว่าใช้เครื่องปั่นนั้นไม่อร่อย

คนบอกคนกินบอก
เขาว่าถ้าไม่ขายแบบนี้เขาจะไม่กิน

ทำไมไม่หยุดพักหรือเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้าง
แต่สำหรับคุณยายเงี่ยวแล้ว
ปี กับการขายน้ำแข็งถือว่าเร็วมาก

จนครองโสดมาจนถึงตอนนี้เลยทีเดียว
ก็ ยังยังไม่มีแฟนอยู่อยู่แค่นี้แหละ
ขายน้ำแข็งดีกว่าไม่อยากมีแฟน
ขายอย่างนี้เพลินดีหากินได้เอง
ไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเอง

สำหรับคนที่มีโอกาสเข้ามาทานน้ำแข็งใสที่นี่
ก็จะเห็นลักษณะร้านน้ำแข็ง
ที่ตั้งเรียงรายเป็นแถวหน้ากระดานแบบนี้
ปัจจุบันมีทั้งหมด หก ร้าน
ซึ่งเมื่อถามคุณยายว่าวางขายแบบนี้มีปัญหากันบ้างไหม
คุณยายก็บอกว่าที่นี่ขายกันแบบนี้มานานแล้ว
ใครติดใจรสชาติ หรือชอบบรรยากาศร้านไหน
ก็เลือกได้ตามใจชอบกันเลย

และพูดคุยกับคุณยายเงี้ยวท่ามกลางอากาศร้อนในช่วงนี้
ช่างชุ่มกายชุ่มใจจริงค่ะ
ได้ทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของชุมชน
กินน้ำแข็งขูดไปคุยไป เผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแก้วแล้วค่ะ
หากคุณผู้ชมสนใจและอยากสัมผัสวัฒนธรรมด้านอาหาร
ก็สามารถแวะไปได้ที่ตลาดควรเนียง
อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน